คุณผู้ชมคะไปดูรถแจ๊สคันหนึ่งที่โคราชหน่อย
คือเขาขับสายไปสายมาเหมือนกับจะบรรทุกของหนัก

พอเรียกตรวจเท่านั้นแหละคนขับวิ่งหนีเข้าป่าไปเลยค่ะ

ว่าท้ายรถแจ๊สมันมีอะไรนะคะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะ
ไม้ไม้เป็นไม้พยูงเต็มคันรถเลยค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยเขาวิ่งหนีไปแล้วคือจอดทิ้งรถเลยค่ะ
รถแจ๊สคันนี้ดูสิเบาะเบอร์ไม่ต้องมี

เออซึ่งรถคันนี้เนี่ยขับผ่านถนนหมายเลขสองศูนย์
กิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ ที่ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา

ท้ายรถมันใสเหมือนกับบรรทุกของหนัก

ใช่เสร็จแล้วตำรวจเขาก็เห็นตำรวจทางหลวงนครราชศรีมาเนี่ย
อ๊ะคันนี้มันแปลกมีอะไรหรือเปล่า
ก็เลยเรียกตรวจขอตรวจค้นหน่อย
แต่คนขับเขาจอดแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าข้างทางไปเลยค่ะ
พอเปิดท้ายดูอ้าวเป็นไม้พยุงสี่สิบเอ็ดท่อน
แล้วมันเป็นไม้พยุงแบบสดใหม่

ใช่น่าจะตัดมาจากป่าแถวคอนบุรีเสริงสางที่จังหวัดนครราชศรีมา
คงจะเตรียมนำไปส่งชายแดนฝั่งโขงส่งออกนอกประเทศนะคะ
เพราะว่าเส้นทางที่ตรวจพบเนี่ยมันมุ่งหน้าจะขับไปทางขอนแก่น
แล้วก็ไม้พยุงที่ตรวจพบทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าหลุดไปมูลค่านี่เป็นล้านนะคะ
เบื้องต้นตำรวจตอนนี้กำลังเร่งขยายผลจากรถที่มีการตรวจยึดมาได้
แล้วก็จะออกหมายเรียกผู้ที่ครอบครองคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาสอบสวนมาขยายผลต่อไปด้วยนะคะ
อาจากโคราชมาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมที่มหาสารคามทหารตำรวจ
แล้วก็นายจำนงอัปภัยผู้อำนวยการโรงเรียนก็ไปตรวจสอบการลักลอบตัดไม้พยูงในโรงเรียนบ้านม่วงขี้เหล็กยางนา
ซึ่งตรงนั้นเห็นไหมคะคุณผู้ชมมันเป็นต้นพยูงขนาดใหญ่

ใช่ต้นนี้เนี่ยอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีแล้วขนาดใหญ่ที่ว่านะคุณอรัชพรสองคนโอบนะ

พอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเนี่ยก็รู้ว่าตอนที่ไม้พยุงถูกตัดคือตอนตีสองห้าสิบสามนาทีของวันที่หนึ่งพฤษภาคมอะ
คือเลือกตอนที่แบบตีสองจะตีสามคน หลับสนิทเลยไม่รู้เรื่อง คนกำลังหลับสนิท

ชาวบ้านเขาก็ให้ข้อมูลนะบอกจริงเห็นรถต้องสงสัยเป็นกระบะวีโก้มีแคบสีขาว
ชาวบ้านเขาจำทะเบียนได้ด้วยห้าหกเก้ากาลสิน
วิ่งรอบหมู่บ้านตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช่คันนี้หรือเปล่า
คือการตัดไม้พยูงครั้งนี้ถือว่าเป็นการลักลอบครั้งที่สองในรอบครึ่งปี
แล้วต้นนี้ค่ะคุณผู้ชมพอตัดมาแล้วเนี่ยต้นพยุงมันล้มไปเกี่ยวกับสายไฟฟ้า
แล้วก็เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเสามันล้มเป็นเศษเสาเนี่ยค่ะ
คือทำให้เสาไฟฟ้าในโรงเรียนมันหักไปอีกสองต้น
เดี๋ยวตำรวจจะเร่งสืบสวนแล้วก็ตามตัวพวกแก๊งมอดไม้ที่มาตัดไม้พยุงเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเอาจริงนะไม่มีคนซื้อมันก็ขายไม่ออก
และที่บ่นกันทุกวันนี้เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวภัยแรงเดี๋ยวอากาศร้อน
ก็มาจากนี่แหละ เนี่ยหนึ่งในสาเหตุหลักเลยนะคะ